ถ้าใช้ให้เกิดประโยชน์นี่โอ้โหประโยชน์เยอะเลยนะครับ
ต้องไปดูชาวบ้านที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
ใช้ประโยชน์จากโลกโซเชียลต่างนานาเหล่านี้นะครับ
ค้นพบวิธีการเลี้ยงด้วงกว่าง
แล้วเป็นยังไงหลังจากที่มีการศึกษาข้อมูล
จากโลกโซเชียลศึกษาเรื่องเกี่ยวกับด้วงกว่างแล้ว
ปรากฏว่าเขาก็เลี้ยงเขาเพาะพันธุ์มา
จนขายเป็นรายได้ที่ดีสำหรับเขาเลยนะฮะ
นี่แหละครับคุณตัวใหญ่นะ

แรงนะ เหมือนมาจากนอกโลกเหมือนกัน
เป็นตัวด้วงสีน้ำตาลเข้ม
ฟักตัวอยู่ในภาชนะที่เรียกว่าคอนโด

ก็สร้างขึ้นโดยฝีมือของคุณพี่ธนาวุฒิอินตานะครับ

ธนาวุฒิบอกว่ามีความคิด
ว่าอยากจะอนุรักษ์และขยายพันธุด้วงกว่าง
เพราะพบว่าปัจจุบันด้วงกว่างเริ่มจะศูนย์พันธุ์
จึงเริ่มศึกษาการเพาะเลี้ยงจากผู้ที่ประสบความสำเร็จ

จากอินเทอร์เน็ตนะฮะดูไปดูมาในโลกโซเชียล
ก็เลยศึกษาทางอินเทอร์เน็ตมานานกว่า๑ปี
ตัวเองก็ประสบความสำเร็จในปีที่สองนะครับ
และยังสามารถควบคุมขนาดรูปร่างตัวด้วงกว่าง

ซึ่งเคล็ดลับในการเพาะเลี้ยงอยู่ที่อุณหภูมิของห้อง
ที่ต้องมีอุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
และอาหารที่ใช้ก็คือขี้เลื่อยไม้เนื้ออ่อน
ขี้วัวและแป้งสาคูสำคัญมากนะ
นำไปผสมกันหมักไว้นะครับก็สามเดือน
ก่อนจะนำไปเป็นอาหารให้กับพ่อแม่พันธุ์นะครับ

นี่โผล่ขึ้นมาโอ้โหตอนโผล่นี่ตกใจเลย

จากนั้นแม่พันธุ์จะวางไข่ประมาณ สองร้อย ฟองเนี่ย
จากนั้น เจ็ด วันจะฟักเป็นตัวหนอนแบบเมื่อสักครู่นี้

จึงจะเติบโตเป็นด้วงกว่างตัวผู้และก็ตัวเมียนะครับ
ตัวเมียจะเลี้ยงรวมกันเพื่อใช้เป็นแม่พันธุ

ฝักตัวเป็นดักแด้ระยะเวลา หกถึงเจ็ด เดือน
ลำตัวจะมีสีน้ำตาลเข้มครับ
และจะลอกคราบกลายเป็นด้วงกว่างเต็มวัย
โดยจะกินอ้อยกินกล้วยเป็นอาหาร
นี่ เคยเลี้ยงตอนเด็กเขาชอบเอามาขายข้างโรงเรียนแล้วก็เลี้ยงแล้วก็ เอาไปสู้กัน
ไปสู้กัน เขาเลี้ยงเขาทานอ้อยกับกล้วยนี่แหละ เอาไปชนกัน
แต่ตอนเลี้ยงเราไม่ได้ตั้งใจเอาไปชนกันมากเนอะเราให้เขา
เราดูแลดูแลเขาแล้วก็ให้เขาเดินไปเดินมาแล้วก็ดูเขาเฉย
แล้วก็นั่งแบบเด็กเมื่อกี้สองคนเมื่อกี้
โดยพี่ธนาวุฒิยังบอกอีกว่าปีนี้เพาะพันธุด้วงได้กว่า หนึ่งพัน ตัวเนี่ยคุณ
ตัวเมียที่ไม่ได้ผสมพันธ์ขายได้ราคาตัวละ หนึ่งร้อย บาท
ตัวผู้รูปร่างดีชนเก่งแข็งแกร่งแข็งแรงขายได้ถึงตัวละ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท
ส่วนขี้ด้วงกว่างสามารถนำไปขายให้เกษตรกรได้ในราคากิโลกรัมละ เจ็ด บาท
เพื่อนำไปทำปุ๋ยได้อีกทางหนึ่งด้วย